เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็จะได้เห็นคลิปนี้แล้ว
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดนัดยามเย็นที่มหาชัย
สมุทรสาครนั่นเองค่ะคือเหตุการณ์ที่บ้านลมเนี่ยมันปลิวลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า
แล้วก็คนก็ปลิวไปด้วย
แต่ว่าอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้มันเป็นลมพายุหมุน

คือลมมาแบบนี้ขนาดนี้แรงมากนะครับ
ใช่ค่ะเห็นไหมตึกแถวสามชั้นหลังคามันปลิวไปหมดเลย
มองดูแล้วนี่คือเหตุการณ์จริงนะคะไม่ใช่เอฟเฟคในหนังอะไรเลย
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเรานะฮะ
ค่ะชิ้นส่วนมันกระจัดกระจายไปหมด
แผ่นป้ายโฆษณาของห้างร้านต่างที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ปลิวไปเหมือนกัน
เจ้าของเขาถ่ายได้จากตึกฝั่งตรงข้ามนะคะ
แล้วก็กลัวไงพอได้เห็นสภาพแบบนี้แล้วก็ห่วงทรัพย์สินของตัวเอง
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาวิ่งหนีกันใหญ่เลยนะ
พยายามหาที่กำบังค่ะ
ทีนี้อีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์นี่
บริเวณตลาดนัดยามเย็นที่มหาชัยค่ะ

ใช่แล้วดูสิเก้าอี้อุปกรณ์ต่างของพ่อค้าแม่ค้า
ล้มระเนรนาศเสียหายเลยนะคะ

อีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นภาพจุดนี้แหละเป็นภาพกล้องวงจรปิด
อยู่บริเวณเครื่องเล่นที่เป็นบ้านลมเครื่องเล่นเด็กขนาดใหญ่เนี่ย
ถูกแรงลมปลิวจนหลุดออกจากตัวยึด
แล้วก็พัดปลิวออกไปเลยนะคะ
ทีนี้ผู้ชายคนที่ดูแลบ้านลมเนี่ยคุณผู้ชมที่เราวงกลมเห็นไหม

ลิวไปแล้วแล้วผู้ชายที่เขาดูแลบ้านลมก็ปลิวไปด้วยถูกหอบเอาขึ้นไปด้วย
หลังจากนั้นตกลงมาทะลุหลังคาร้านอาหารใกล้กัน
แล้วก็อย่างที่เรานำเสนอข่าวไปคือร่างกระแทกพื้นจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันเสาร์ค่ะ
คือฝนตกมาตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามแล้ว
แล้วก็มามีฝนตกหนักช่วงประมาณสี่โมงยี่สิบห้านาที

คือนอกจากตกหนักแล้วยังมีลมแรงเลยนะฮะ

หลังจากนั้นพอฝนหยุดปั๊บเนี่ยลมแรงมันมาเลยค่ะ
เหมือนกับเป็นลมมาแบบเร็วมากอะนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็อุ้ยทำอะไรไม่ถูกเลยอะรีบออกมาเก็บข้าวของ
แต่ว่าช่วงที่หลังจากฝนตกตอนสี่โมงยี่สิบห้านาทีไม่ถึงสองนาทีเนี่ย

ทุกอย่างบริเวณตลาดนัดยามเย็นมันปลิวไปเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกไม่เคยพบเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย

ใช่ค่ะรวมถึงนายอำพรเทียนสิริอายุหกสิบห้าปี
ซึ่งก็กำลังเช็ดน้ำฝนอยู่ในจุดบ้านลม
ซึ่งก็เป็นเครื่องเล่นเด็กภายในตลาดยามเย็น
ก็ถูกแรงลมหอบเอาร่างขึ้นไปบนอากาศ

ทีมข่าวของเราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็น
ลักษณะที่บ้านลมถูกพัดปลิวเสียหายนะครับ
ใช่ค่ะบ้านลมเนี่ยน้ำหนักกว่าเจ็ดร้อยกิโลกรัมนะคะ
หลังจากที่ร่างของนายอำพรพร้อมกับบ้านลมถูกพัดปลิวออกไปแล้ว
ร่างของนายอำพรก็ไปตกลงกระแทกหลังคาร้านอาหาร
ที่อยู่ติดกันกับตลาดยามเย็น
แล้วก็ร่วงลงมาทะลุใต้ถุนร้านเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้บ้านลมก็ถูกพัดออกไปไกลเป็นกิโลเลย
ห่างจากตลาดยามเย็นเป็นกิโลเลย
เห็นพื้นที่สีแดงจุดตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ตั้งบ้านลม
แล้วก็จุดที่เป็นสีแดงกระพริบกระพริบนั่นน่ะ
เป็นจุดที่คุณลุงอำพรร่วงลงมานะคะ

นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีทั้งอาคารพาณิชย์มีบ้านเดี่ยว
ได้รับความเสียหายกว่ายี่สิบหลัง
ความเสียหายก็กินพื้นที่ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อต้นมหาชัยอุดมทรัพย์ค่ะ
ได้โพสต์คลิปสุดท้ายเป็นการไว้อาลัย
เป็นการบันทึกภาพของคุณลุงอำพร
ตอนที่กำลังนั่งดูแลเด็กที่ขึ้นไปบนเครื่องเล่นบ้านลม
แล้วก็แทมโพลีนที่มันอยู่ติดกันเนี่ยนะคะ
คือยังสังเกตสีหน้าสีตาสังเกตใบหน้าของคุณลุงอำพร
ก็ดูเด็กอยู่ค่ะเด็กเขาก็เล่นกัน
คลิปนี้เป็นคลิปที่ก่อนเกิดเหตุการณ์สลดวันสองวันเองนะคะ ครับ
เจ้าของคลิปเขาก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณลุงอำพร
แล้วก็บอกว่าเสียใจที่ไม่สามารถช่วยคุณลุงอำพรได้ทัน
ดูเด็กเขาก็เล่นกันคุณลุงอำพรก็นั่งดูเด็กนะคะ
ซึ่งนายสุรพงษ์สารปะโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาก็เปิดเผยนะคะว่าลมที่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะของลมพายุหมุนหรือว่าลมวน แล้วก็จากคลิปนี้ก็คาดว่าความเร็วลมเนี่ยนะคะอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางครับ
ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป

ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยค่ะที่เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็น
แต่ว่าจังหวะนั้นคุณลุงอำพรผู้เสียชีวิตเขาทำงานอยู่
ขึ้นไปเช็ดน้ำบนบ้านเป่าลมเครื่องเล่นเด็กนี่แหละค่ะ
ทีนี้พอคุณลุงขึ้นไปบนนั้นเนี่ยประกอบกับแรงลมที่มันพัดมาแรงมันพัดมาเร็ว
ก็เลยทำให้เครื่องเล่นเนี่ยมันกินลมไงคะ ครับ
แล้วน้ำหนักของเครื่องเล่นมันไม่มากพอ
ก็เลยทำให้บ้านลมทั้งหมดเนี่ยปลิวไปพร้อมกับหอบร่างของคุณลุงอำพรไปด้วย

ใช่ค่ะสำหรับพายุลมหมุน
ก็เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมินะคะในอากาศของท้องฟ้า

เศษวัสดุอะไรต่างปลิวขึ้นบนท้องฟ้าสูงเลยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พอมันมีคำว่าพายุลมหมุนมา
คือคนก็สงสัยแหละว่ามันเกิดจากอะไรยังไงบ้าง
อย่างที่บอกค่ะว่ามันเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิในอากาศของท้องฟ้าที่มันเย็น

ก็มีขนาดตั้งแต่เล็กเกิดขึ้นเองแล้วมันก็สลายไปได้
รวมถึงขนาดใหญ่แบบที่เราเห็น
อย่างที่ต่างประเทศที่สหรัฐ
อุณหภูมิบนบกกับทะเลมันต่างกันมาก
แล้วก็ความเร็วของลมก็มากขึ้นตามไปด้วย
ซึ่งโอกาสที่จะเกิดลมวนในเขตเมืองมันอาจจะไม่ค่อยชัดนัก
เพราะว่าเราก็มีสิ่งปลูกสร้างมีอาคารบ้านเรือนต่าง
มันจะช่วยชะลอความเร็วของลม
จนทำให้ความเร็วของลมมันค่อยสลายไปได้
ส่วนในทะเลมันจะเกิดขึ้นชัดเจนกว่า
อย่างที่เรารู้จักกันในชื่อของพายุงวงช้าง
อันนี้เราจะเห็นอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะคะ
ทีนี้เราจะดูยังไงคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
จะสังเกตได้ยังไงว่าเนี่ยมันจะเกิดเป็นลมพายุหมุนขึ้นมาแล้ว

ลมแบบนี้จะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีฝนฟ้าขนอง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามองไปบนท้องฟ้า
เราเห็นเป็นเมฆฝนอยู่ไกล
แต่ว่าเอ๊ะทำไมเมฆฝนนั้นมันเคลื่อนที่เร็วกว่าปกติ

โอกาสที่จะเกิดลมกระโชกหรือว่าลมวนมันอาจจะเกิดขึ้นได้
ดังนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะคุณผู้ชม
อย่าอยู่ใต้ต้นไม้หรือว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่อันนี้ไม่ควรเลย
เราควรอยู่ในอาคารที่มีความมั่นคงที่มีความแข็งแรง

ถ้าเมฆเป็นแนวตั้งสูงคือแนวตั้งนั่นแหละครับ

แล้วก็อาจจะเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าได้นะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการสำรวจพื้นที่
แล้วก็การดูการเยียวยาเรื่องความเสียหายต่าง
เมื่อวานทางหน่วยงานเขาก็ลงพื้นที่

สภาพความเสียหายนะซากที่เหลืออยู่
ร้านค้าต่างโครงเหล็กต่างมันโดนแบบนี้หมดเลย

ซากของหลังคาของอาคารพาณิชย์
สร้างของเต็นต์ต่างซากของตลาดเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ได้แนะนำผู้เช่าอาคารพาณิชย์จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ให้หยุดใช้อาคารก่อนในขณะนี้
เนื่องจากมีการพบรอยร้าวจากแรงกระแทก
ของเสาเหล็กที่ปลิวมากระแทกผิวอาคาร
คือรอยร้าวไม่ได้เกิดจากลมกระแทกนะคุณ
ไม่ใช่ว่าลมแรงจนทำให้ตึกมันโครงเคลงไม่ใช่ครับ
แต่เกิดจากการกระแทกของวัสดุต่างที่มันปลิวมาด้วย
อย่างเช่นเสาเหล็กหรือหลังคาเนี่ยนะครับ
ส่วนวัสดุของหลังคาที่ปลิวว่อนอยู่นั้น
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามันเป็นวัสดุเบา
ไม่แข็งแรงไม่ทนทานหรือเปล่า
แต่ทำไมถึงเอามาสร้างบ้านสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ได้นะครับ
เรื่องนี้นะครับทางโยธาก็ให้ความรู้บอกว่า

คืออาคารดังกล่าวได้รับอนุญาตจากทางวิศวกรอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เมื่อเทียบกับอาคารฝั่งตรงข้ามที่อาจจะไม่มีวัสดุอะไรปลิวเลย
หลายคนก็บอกโอ้โหอาคารตึกแถวฝั่งที่มันปลิวเนี่ย

แต่อาคารฝั่งฉันน่าจะสร้างดีน่าจะสร้างด้วยความปลอดภัย
ก็เลยไปดูซิว่าอาคารฝั่งตรงข้ามที่มันปลิวเสียหายเนี่ย

แต่ว่าโยธาบอกว่าจริงแล้ว
วิศวกรก็ตรวจสอบถูกต้องวัสดุก็ใช้เหมือนกัน
แต่อาคารฝั่งนั้นได้รับผลกระทบโดยตรง
จากทิศทางลมและลมที่แรงไม่เท่ากันนะครับ
ทำให้อาคารฝั่งที่มีวัสดุปลิวเสียหายเนี่ย
โอ้โหมันถึงกลายเป็นภาพอย่างที่เราเห็นในคลิป

ด้านของนายชิงชัยบุญประคองประหลัดเทศบาล
ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร
ก็ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย
เปิดเผยนะครับว่าได้ตั้งคณะกรรมการสำรวจความเสียหาย
ดำเนินการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัย
รับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก
ที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนนะครับ
ขณะเดียวกันทางเจ้าของตลาดยามเย็น
บอกว่าได้เก็บกู้ซากที่พังเสียหายให้แล้วเสร็จ
เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายของได้ตามปกติ
ส่วนบ้านลมผู้ประกอบการเขามาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
แล้วก็ได้เปิดให้บริการที่ตลาดเพียงสามวันเท่านั้น

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับลุงอำพรแล้วก็ญาติของลุงอำพรด้วยนะครับ
เพราะว่าบ้านลมเขาก็จะตระเวนไปนะไปตามตลาดนัดต่าง
ที่ไหนมีตลาดนัดเขาก็ไปเช่าพื้นที่ในการตั้งบ้านลมให้เด็กได้เล่นกันนะครับ